หัวใจบริการของพี่สุดยอดจริง

ยกเลิกก็ไม่ได้ด้วยสงสารเขา
สงสารทั้งคนขายสงสารคนขับเขาจะโดนประวัติ

ไลน์แมน นี่ค่ะ
อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว

ปะโท หนูขอโทษพี่
หนูเป็นนักท่องเที่ยวหนูไม่ทราบจริงๆเลย
พี่ขาอย่าว่าหนูนะ
ไลน์แมน โธ่ลูก
คุณผู้ชมครับเรื่องราวเป็นแบบนี้

ก็นั่งเรือข้ามไปแล้วไปพักโฮมสเตย์

พี่เป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่ใช่

ทางร้านทำอาหารแล้วเดี๋ยวผมจะไปส่งให้

เนี่ยครับ โอ้โหเราต้องข้ามข้ามน้ำไปแบบนี้
ผมไม่อยากเสียประวัตินี่ดูเขารักอาชีพเขา
เธอคนนี้ก็เลยให้ข้ามเรือ

มีคนบอกว่ารางวัลพนักงานดีเด่นต้องเข้าแล้วนะ
คนทำงานบริการหัวใจบริการต้องเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ